เราสดใสกันหน่อยคุณผู้ชมจะไปดูว่าคนไปเที่ยวเมืองพล
ไปเที่ยวขอนแก่นไปมหาสารคามเวลาจะซื้อของฝากกลับมาเนี่ย
เขาซื้ออะไร เออไปดูสินค้าโอท็อปในภาคอีสานกันหน่อยครับ โอท็อปใช่ไหม
เริ่มกันที่นี่เลยขนมเทียนแก้วสินค้าโอท็อปของจังหวัดมหาสารคาม
น้องมิ้นเคยกินไหมอร่อยนะขนมเทียน
แต่ว่าขนมเทียนแก้วนี่คือยังไงมันต่างจากขนมเทียนธรรมดา
เดี๋ยวจะบอกให้ฟังคือตอนนี้นะขนมเทียนแก้วที่มหาสารคามนะ
มียอดสั่งซื้อช่วงของปีใหม่มากกว่าช่วงปกติเนี่ยสามเท่าตัว
คือมิ้นเป็นคนชอบกินขนมเทียนมากเลยนะ เออคือพนักงานร้านเนี่ยนะ
ชื่อว่าร้านขนมเทียนแก้วแม่ภูนศรี ขนมเทียนแก้วต้นตำรับของนางภูนศรี
รวบวงจันทร์เร่งมือกันนะผสมวัตถุดิบก็ใส่ขนมเทียนแก้ว
ห่อใส่ใบตองใส่ซึ้งนึ่งให้สุกแล้วก็ไปบรรจุในฉลอม
เพื่อขายให้กับลูกค้าเป็นเซตเป็นเซตแบบนี้นะฮะ
ลูกค้าก็ทั้งคนประจำทั้งลูกค้าขาจรก็แวะเวียนกันไปซื้อของฝากกลับมากรุงเทพนะครับ
สำหรับขนมเทียนแก้วร้านแม่ภูนศรีนั้นเป็นของฝากที่นิยมมาก
เพราะว่ารสชาติอร่อยมากพิถีพิถันในทุกขั้นตอนนะฮะ
เปิดอยู่สองสาขาที่อำเภอกันธรวิชัยแล้วก็อำเภอเมืองใครผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อได้คือ
มันจะเล็กกว่าขนมเทียนปกติเล็กน้อย อ๋อเป็นไซส์เล็กลงมาอีกนิดนึงไซส์
ผสมเขาจะมีความทำให้ขนมเทียนมันจะมันวาวเหมือนแก้วอะไรประมาณนั้น
แต่เขาไม่ได้บอกว่าเคล็ดลับเขาคืออะไร ปกติแป้งมันจะเป็นขุ่นๆถูกไหม
นี่เห็นไหมเป็นแก้วเห็นไหมมันจะใสนิดนึง
แบบนี้ก็เลยว่าเรียกว่าขนมเทียนแก้ว ก็จะพอดีคำกว่าขนมเทียนปกติอีกนิดนึง
นั้นไม่ต้องแกะให้มือเลอะเพราะว่ามันชิ้นเล็กน้อยนะครับ
อะไปดูขอนแก่นใครไปขอนแก่นต้องไปซื้ออะไร อะไรคะ?
หม่ำเมืองพล หม่ำหม่ำเนี่ยลักษณะมันเหมือนไส้กรอกนี่ดูนะ มัม
หน้าตาเป็นแบบนี้ส่วนผสมก็คือเป็นเนื้อสัตว์ผสมกับเครื่องใน
ข้าวคั่วใส่เกลือยัดไส้ใส่เข้าไปนะฮะยัดใส่เข้าไปในไส้
แล้วก็หรือว่าเป็นกระเพาะของสัตว์ก็ได้ไอ้กลมเนี่ยคือไส้ของสัตว
แล้วก็เอาเอาส่วนผสมที่ทำเนี่ยยัดเข้าไป เหมือนไส้กรอกทรงเครื่อง
ถูกต้องถูกต้องคือเขาก็แขวนหมักเอาไว้พอได้ที่แล้วมันก็รสชาติมันจะเปรี้ยว
คล้ายไส้กรอกนี่แหละนะฮะหม่ำที่เป็นท่อนเนี่ย ก็ยัดใส่ไส้
หม่ำที่เป็นถุงก็ยัดใส่กระเพาะมีทั้งหม่ำเนื้อหม่ำหมูเลือกซื้อกันใครชอบ
ใครไม่ทานเนื้อก็ใช้ก็ทานหม่ำหมูนะครับใครผ่านไปยังถนนมิตรภาพที่อำเภอพลจะเห็นเลยนะ
จะมีร้านขายหม่ำเรียงรายอยู่ทั้งขาขึ้นขาล่องเต็มไปหมดเลย
บางคนก็เอ๊ะมันคืออะไรไส้กรอกหรือเปล่าไม่ใช่มันคือหม่ำ
มันคล้ายคล้ายไส้กรอกบวกกับไส้กรอกอีสาน อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นนะอย่างร้านเนี้ย
ร้านหม่ำคุณทรของนายสุนทรศรีจุลาเนี่ยนะมีลูกค้าแวะเวียนไปซื้อหม่ำกลับไปซื้อเป็นของฝากอย่างเยอะแยะมากมายทีเดียว
โดยเฉพาะเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะครับบอกว่ายอดขายก็ดีดีไม่ต่างกับปีที่ผ่านมาแหละนะครับ
บางคนก็ซื้อแบบสดไปย่างเองทางร้านก็เตรียมเครื่องแบบซิลถุงสำหรับป้องกันกลิ่น
เพราะเดี๋ยวถือขึ้นมานะในรถกลิ่นมันจะแบบแรงหน่อยนะบรรจุใส่ถุงกระดาษเอาไว้หรือ
ใครอยากทานเลยก็เขาย่างให้เลยมีแบบย่างด้วยทางร้านก็จะมีเครื่องย่างไฟฟ้าสำหรับบริการให้แบบนี้
หิวระหว่างทางก็แวะซื้อหม่ำแล้วก็กัดกินไปเลยนะฮะ นอกจากหม่ำเนื้อหม่ำหมูแล้วก็มีสินค้าอื่นๆ
มีไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อปลาร้าสับแจ่วบองหนังวัวเค็มโอ้ยหลายอย่างมากมาย
เป็นอาหารเลิศรสของ ทางภาคอีสานนะฮะก็ฝาก คนที่อยากจะไปก็ไปซื้อได้เลยนะฮะ
โอ้โห ก็แวะซื้อกันได้ทั้งของหวานทั้งของขาว
ถูกต้องถูกต้องน่ากินมากเลยนะฮะแล้วก็เอาหม่ำกินกับข้าวเหนียวนะโอ้ยร้อนนะ
เนี่ยมัน เวลาเนี้ย เราก็เรียกน้ำย่อยตัวเองตลอดเวลา เลย อืม อากาศแบบนี้นะ เออนะฮะ